นี้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้คนทำถูกกฎเนี่ยกลายเป็นว่าเป็นคนอยู่ยากนะคะ

เวลาเราขับรถเนี่ยบางครั้งก็บอกว่าเลี้ยวซ้ายผ่านตลอด

แต่ครั้งนี้ค่ะที่พัทยาสี่แยกโทนี่พัทยาใต้

เกิดว่าใครเคยไปเลี้ยวซ้ายเนี่ยต้องรอสัญญาณไฟแดง

รถที่อยู่คันหน้าค่ะคุณผู้ชมเขาก็รอสัญญาณไฟแดงเพื่อที่จะเลี้ยวนะคะ
สัญญาณไฟเขียวเพื่อจะเลี้ยวปรากฏว่ารถข้างหลังเป็นคนใส่เสื้อวินค่ะ
แต่ขับรถยนต์สีขาวนะคะไม่พอใจว่ารถคันหน้าทำไมไม่เลี้ยว

เดือดเลยนะคะสุดท้ายพ่อหนุ่มคนนี้ไม่เลี้ยวนะคะเพราะต้องรอสัญญาณไฟแดงสุดท้ายเกิดวิวาทะกันแบบนี้ค่ะ

รอสัญญาณไฟ รอสัญญาณไฟ เลี้ยวซ้ายรอสัญญาณไฟครับ รอสัญญาณไฟพี่ โอ้โห พี่ข้างนอกเขาเป็นฝรั่งมาเที่ยวประเทศไทยเปล่า? โอ้ย

นี่ค่ะเจ้าของคลิปบอกว่า

ไหมคะถูกแล้ว
เห็นไหมใส่เสื้อวินแต่ขับรถยนต์

มีผู้ชายสักประมาณ สองถึงสาม คน
คือรอไม่ไหวเหรอคะรอแป๊บเดียวไม่ได้เหรอคะ

หรือที่บ้านไม่เคร่งคะ เนี่ยถูกต้องคือเราเนี่ยนักข่าวของเราก็ นั่นอีกเรื่องนะ
พยายามถามเจ้าของคลิปว่าเอ๊ะหรือว่าข้างหลังเนี่ยมีรถพยาบาลหรือเปล่า
เขาเลยต้องรีบถามแล้วนะคะไม่มีนะคะ
ไม่มีรถฉุกเฉินไม่มีรถพยาบาลใดทั้งสิ้น
เขาก็รอตรงนั้นเพื่อรอสัญญาณไฟให้เลี้ยวซ้ายได้
ทำแบบนี้มันถูกหรือผิดถูกแล้วค่ะ
ทำดีต่อไปแล้วจะบอกว่าชาวเน็ตที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นนะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ชื่นชมสิ่งสำคัญเนี่ย
คือคนอื่นไม่รู้แต่เรารู้จิตสำนึกเป็นเรื่องสำคัญมาก
กับการที่จะอยู่ร่วมกันในสังคมนะคะ
เห็นไหมคะมาต่อว่าต่างนานาแล้วเคาะกระจกเคาะแรงมากอะนะคะ
ดีนะเขาไม่ไปแจ้งความเนี่ยข่มขู่ทำให้ตกใจกลัวทำให้เสียทรัพย์ต่างนะคะ ครับ
โอ้นี่คุณผู้ชม สุดท้ายแล้วถามว่าเรื่องจบยังไง
น้องผู้ชายในรถที่เป็นเจ้าของคลิปอะค่ะ ไม่ยอมทำตามพี่วินสั่งนะคะ นะคะ อืม
ก็รอจนกว่าไฟเขียวถึงจะเลี้ยวซ้าย
นี่มันต้องมีจิตสำนึกแบบนี้ถูกไหมคะ
งั้นแล้วเนี่ยคือรู้ไหมคะว่าคนที่ใส่เสื้อวินบอกว่าไง
ซ้ายไปเลยถ้าเกิดเจอตำรวจออกใบสั่งเดี๋ยวผมจ่ายให้
เฮ้ย แสดงว่าพี่ต้องเป็นนายกเทศมนตรี
งงมาก งงมาก งงมากแต่สุดท้ายน้องเขาก็ไม่เลี้ยวนะคะ คุณปื้มคุณปื้มเหรอ ฮะ
ไม่ต้องมาบอกว่า จ่ายให้ โอ้ แน่วแน่มาก ต้องยกย่องพี่เขาในรถเนี่ยนะฮะ ครับ ค่ะ